ก็จะนึกถึงม้าที่มีเขาเป็นเกลียวนะ

แล้วก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนาน

แต่ว่าคราวนี้คุณผู้ชมลองนึกภาพตาม
เราจะรู้สึกยังไงไปดูภาพนี้กันค่ะ

นี่คือเจ้าจูเลียตม้าแกลบสีขาวเพศเมียวัย ยี่สิบ ปี
เมื่อกี้เห็นแว๊บนี่ข้างหน้าเขาเป็นไง

ระหว่างที่มันถูกจับแต่งตัวใส่เขาปลอมมองเผินแล้ว
เหมือนยูนิคอนสัตว์ในเทพนิยายตะวันตก
เพื่อถ่ายรูปกับเด็กในงานเลี้ยงฉลองแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็รายงานระบุด้วยว่าเจ้าจูเลียนวิ่งตะเลิศเข้าไปใกล้ทางหลวง
ก่อนที่ผู้ขี่รถจักรยานยนต์บนเส้นทางดังกล่าวจะเห็น
พอเห็นแล้วทำยังไงล่ะโอ้โหนี่มันยูนิคอนหรือเปล่า
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจท้องถิ่นให้ช่วยตามจับตัวค่ะ
เพราะว่ากังวลไงว่ามันอาจจะถูกรถชน
หรือว่าอาจจะวิ่งเข้าไปชนรถที่วิ่งอยู่จนเป็นอันตรายหรือเปล่า
ในการจับตัวเจ้าม้าแกลบตัวนี้ได้สำเร็จ
ทีนี้การจับตัวก็ไม่ใช่ง่ายนะ
เพราะว่าต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยค้นหา
เพราะว่ามันหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในสวนที่อยู่ข้างถนนด้วยนะคะ
ทีนี้พอหลังจากจับได้แล้วค่ะ
ก็นำตัวเจ้าจูเลียนส่งคืนเจ้าของ
โดยที่เจ้าม้าแกรบตัวนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด
ทีนี้ทางเจ้าของยูนิคอนปลอมตัวนี้เนี่ย
อย่างเทมัสบูสหนูน้อยวัยห้าขวบก็บอกว่า
เจ้าจูเลียนเนี่ยจะต้องถูกทำโทษ
เพราะว่า ก็มันหลุดหนีออกไปไงคะ ยังไงอะ
ดังนั้นเจ้าจูเลียตจะต้องไม่ได้ออกไปเล่นกับเพื่อน

ทีนี้ล่าสุดเขาที่เห็นของเจ้าจูเลียตเนี่ยถูกถอดคืน

ใส่เป็นเขาเดวิลแทน
สนดีนักดื้อดีนักหนีออกไปดีนัก
ไม่มีแล้วเขายูนิคอร์นใส่เป็นเขา devil แทนเลยละกัน ครับ